ตีกันดีกว่าโรตีที่พาไปไม่ธรรมดาเพราะเป็นโรตีผัดกะเพราที่จังหวัดนครสวรรค์
คุณค่ะเคยทานโรตีแบบไหนกันบ้างนี่คือโรตีแบบผัดกระเพราอะคุณ มีเหรอ
มันมีที่นี่ไงก็จะพาไปเคยกินแต่พวกโรตีใส่กล้วยใส่นมเยอะ
หรือจะเป็นโรตีมัตตะบะถูกไหม แบบนั้น
นี่คือโรตีผัดกะเพราไก่ในจังหวัดนครสวรรค์ต้องไปเลยร้านนี้ไอรินโรตีชาชัก
ตั้งอยู่บริเวณถนนสายเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ขาขึ้นนะคะ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ครับ
ทางร้านเขามีเมนูใหม่ออกมาให้คนที่รักโรตีได้ลองทาน ชื่อเมนูโรตีผัดกะเพราไก่ค่ะ
เมนูบอกเลยเมนูของเขาเนี่ยจริงแล้วมีหลากหลายเมนูมีทั้งของหวานของเขาแล้วเขาเอาของหวานกับของเขามาเจอกันนะคุณ
ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันเข้ากันเนอะมันเข้ากันอย่างลงตัวอย่างดีเพราะว่าที่นี่สูตรแป้งของเขาจะเป็นแป้งโบราณ
ส่วนกะเพราไก่ค่ะเขาจะผัดแบบที่กินกับข้าวเลยคุณเหมือนกะเพราราดข้าวเลยแล้วเอามาใส่เป็นไส้โรตีอะเอาแป้งลงไป ตีแป้งให้เป็นแผ่นๆก่อน
ใส่ลงในกระทะค่ะแล้วก็ตามด้วยไข่อันนี้คือไข่นะคะตีไข่ไว้แล้วก็ละเลงไข่ลงไปให้ทั่วแป้ง
จากนั้นค่ะจากนั้นเอาอะไรลงไปต่อ กะเพราไก่ไงคะกะเพราไก่นี่คือทำไว้เรียบร้อยแล้วนะไส้นะก็เอามาใส่ไว้ตรงกลางเลย อะไร
ข้าวไก่เขาก็คือเหมือนที่ทานกับข้าวนี่แหละแต่ทานกับโรตีแทน
พอสุกป๊าบใช่ไหมตัดเป็นชิ้นชิ้น
เสิร์ฟแล้วก็โรยกะเพรากรอบบนโรตีอีกชั้นนึง

ก็ได้ถ้าคุณจะแบบพิเศษไข่ก็เพิ่มไข่ดาวลงไปได้เลย
น่าจะดีเหมือนกันเนาะคุณเนาะ

ใช่ไหมเมนูนี้นะคะเขาบอกว่าได้มาจากลูกค้าขาประจำที่บอกว่า
อยากกินโรตีอะไรก็ได้ที่ไม่มีในเมนู

คือเหมือนคงลองทานครบแล้วก็อยากได้เมนูใหม่

ไม่ได้กวนเพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าหลังจากนั้นนะคะ
คุณสุปรีบีลังโหลดเนี่ยคือกับแฟนสาวของเขาที่เป็นเจ้าของร้าน
เขาก็งงเหมือนกันกับการสั่งเมนูโรตี

ทำดูไหมเป็นกะเพราไก่อย่างนี้
เอามาใส่ในโรตีแล้วก็ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ทาน
แล้วโรตีกะเพราไก่ของเขาเนี่ยนะคะ
ขายในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้าใครอยากทำเป็นแบบกะเพราเนื้อคุณ

แล้วกันเพราะปกติเราก็จะเห็นอะไรถ้าเป็นเครปก็จะเริ่มมี

คุณใครอยากจะกินแวะไปได้ที่ร้านไอรินค่ะ
โรตีช้าชักเปิดให้บริการทุกวันเก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะ

ต่อไปมันคงจะมีแบบว่าโรตี

ก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่สำหรับเมนูอาหารแบบนี้แหละนะ